คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องของ
การใกล้จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
รวมถึงปลายปีแบบนี้จะมีของขวัญอะไรให้แก่ประชาชนบ้าง

แล้วก็มาตรการคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม
รวมถึงการดูแลพี่น้องในจังหวัดภาคใต้
ประสบกับปัญหาน้ำท่วมด้วยนะครับ
ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับเชิญครับ
ค่ะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะรัฐบาลก็
ได้มีการพิจารณาอนุมัติ
มาตรการช่วยเหลือประชาชนต่างนะคะ
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ
ครั้งนี้นะคะได้มีการพูดถึงกันนะคะ
โดยรัฐบาลก็ได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ

ในพื้นที่ภาคใต้ว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนค่ะ
ได้ลงไปช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้วแนวโน้มระดับน้ำก็ลดลงค่ะ
ส่วนมาตรการในการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยจะต้องรอสำรวจความเสียหายหลังน้ำลดค่ะ
ทั้งนี้คาดว่าสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ปีนี้จะไม่รุนแรงเท่ากับปีที่ผ่านมา

ในส่วนนี้แนวโน้มในขณะนี้น้ำลดลง

คาดว่าในช่วงระยะเวลาช่วงต่อไปนี้ก็น่าจะมีมรสุมเข้ามาอีก
ในขณะนี้ก็ได้ความช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน ได้จัดเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไป
ไม่ว่าเป็นรถกู้ภัย เป็นเรือเป็นเครื่องปั่นไฟเครื่องทำน้ำ ดื่มนะ
ก็บริการขณะนี้ช่วยเหลือประชาชนในเรื่องการสัญจรในเรื่องของการน้ำดื่มน้ำอาหารการกิน
เช่นเดียวกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกก็กล่าวภายหลังที่ประชุมครม.คสช.เสร็จสิ้นนะคะ
โดยบอกว่านายกรัฐมนตรีได้เป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกได้มีการอนุมัติโครงการฟลัดเวย์ให้ โดยคาดว่าจะเร่งดำเนินการให้เสร็จนะคะ
แล้วก็ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามน้ำจะไม่มีน้ำท่วมเกิดขึ้นค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก็มีวาระที่สำคัญที่พิจารณาค่ะ
โดยเฉพาะมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนในช่วงปีใหม่นะคะ
ก็คือโครงการประชารัฐเสริมแกร่งการค้าชุมชนหรือโชว์หวยประชารัฐค่ะวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท
โครงการประชารัฐสร้างโอกาสคนตัวเล็กล้มแล้วลุกกรอบวงเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ
ขณะที่กระทรวงการคลังนะคะเสนอให้ที่ประชุมเห็นชอบโครงการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนหลังจากที่มีมาตรการช็อปช่วยชาติไปแล้วค่ะ
ซึ่งจะเป็นมาตรการระยะสั้น สิบห้า วันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ
สำหรับผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์โดยไม่มีการจำกัดชนิดสินค้าค่ะ
แต่ยอดในการซื้อสินค้านั้นจะต้องไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ
ส่วนบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเยี่ยมชมบูธกิจกรรมของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ที่มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วโลก
ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้นะคะ
รวมถึงจะมีการจัดกิจกรรมไหว้พระสิบวัด
สืบสิริสวัสดิ์สิบราชการ
เกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี
ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าค่ะ ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ก็ไม่ได้มีการเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะโดยได้มีการลาเนื่องจากมีอาการป่วยค่ะศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ คุณด้วยนะครับทีมข่าวการเมืองที่ติดตามความคืบหน้าการประชุมครม.ให้เราได้รับทราบ